สำหรับสาวออมสุชานะคะ

ก็ถูกเมาส์ว่าไปคบกับคนมีคู่ไปซะหมด
ถูกต้องแล้วแต่ว่างานนี้สาวออมเขาออกมาชี้แจงนะคะ
ว่าจริงแล้วทุกคนเป็นเพื่อนกันหมด
รวมถึงสถานะหัวใจของเธอตอนนี้ก็ยังโสดสนิทค่ะ
ต้องออกมาแก้ข้อสงสัยให้แฟนๆอีกครั้ง
สำหรับนักแสดงสาวแบ๊วออมสุชา
หลังมีภาพที่เจ้าตัวเล่นน้ำสงกรานต์
แบบสนิทสนมกับหนุ่มที่มีเจ้าของอย่างท็อป
จนถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์แง่ลบ

ความสัมพันธ์กับฝ่ายชายเป็นเพียงเพื่อนที่สนิทสนมกันเท่านั้น

หากคนมองว่าชอบคลุกคลีกับหนุ่มที่มีแฟนแล้ว
เนื่องจากบริสุทธิ์ใจและไม่ได้คิดอะไรเกินเลย
ส่วนประเด็นที่เธอเคยให้สัมภาษณ์ว่า
เลิกรากับคนในวงการไปแล้ว
ซึ่งหลายคนก็มองว่านุ่มคนนั้นคือไม้พิรัตน์
ออมก็ยืนยันว่าไม่ใช่

ก่อนจะบอกว่าตัวเองเป็นฝ่ายยุติความสัมพันธ์ให้เหลือเพียงเพื่อนค่ะ

แล้วก็นานทีเราก็ได้กลับบ้าน

เราก็เป็นแบบเป็นเพื่อนกันแบบว่า

เราก็ต้องการแบบว่าคนเยอะเพื่อนอยู่ที่ไหน
ก็มารวมกันให้เยอะที่สุดดีกว่า

เพราะว่าออมว่านักแสดง

ถ้าเขาไม่เข้าใจอะไรออฟก็อธิบายมากกว่า
ว่าเราเลิกลากับคนในวงการไปแล้ว

กระแสก็หาว่าเป็นไม้อะไรอย่างนี้

ไม่อยากจะพูดเพราะว่าก็ไม่อยากจะทำให้หลายคนเดือดร้อน
แต่ก็คือก็ไม่ได้คุยกันแล้วเนาะกับคนนั้น
ใช่คือออมช่วงนี้ออมก็งานเยอะมาก
อาจจะผิดที่ออมเองก็ได้นะที่เป็นคนที่แบบว่าเหมือนไม่เหมือนจะไม่ค่อยสนใจอะไร
เลิกคุยพัฒนาไปในทางนั้นมากกว่าค่ะเป็นเพื่อนกัน